เรื่องของการแข่งขันที่ไม่คิดว่าคุณผู้ชมจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เขาบอกว่าหนึ่งเดียวจริงเขาแข่งขันอะไรกันไปดูฮะ
เอาออกไปว่าเนี่ยเขาแข่งอะไรกันเนี่ย
เหมือนแข่งวัวเทียมเกวียนเหมือนไถนา เท่านั้นไม่พอเหมือนมีอะไรโปรยปลายลงมาด้วย
ค่อยเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่
เนี่ยฮะบรรยากาศนี่สนุกสนานจริงนี่เป็นภาพบรรยากาศสีสันภายในงาน
งานห่มผ้าพระใหญ่ที่วัดบ้านเมืองคง
ตำบลภูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
โคราชบ้านเรานี่แหละที่เห็นอยู่เนี่ยคือการแข่งขัน
หัวล้านไถนา
โอ้เคยเห็นแต่หัวล้านชนกันใช่
ถั่วล้านไถนา เพิ่งเคยได้ยินและเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
เขาบอกว่าจัดการแข่งขันแบบนี้เพื่อรำลึกถึงวิถีชาวบ้าน
ที่เขาสืบทอดกันมานานจากรุ่นสู่รุ่น
ปัจจุบันไถนาแบบโบราณหายากแล้วนะ
ยิ่งเอาหัวล้านมาไถนาเนี่ยโอ้โห

มันเป็นเหมือนการละเล่นพื้นบ้านสมัย
ปีหน้าปีหน้าผมก็ไปแข่งได้แล้วนะ

ถูกต้องนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมในการทอดแหสุ่มปลากลางสายน้ำ
งานนี้สนุกชุ่มฉ่ำ
ดูสิครับนี่ทอดแหทอดแหอย่างนี้
ให้ได้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น
การจับปลาแบบง่ายเวียงแหนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
เรียกได้ว่าสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้าน
แล้วที่โปรยลงมานั่นอะไร ไม่ได้แห่อย่างเดียวนะ อะไรคะ

ถูกครับ โปรยทานโปรยปัจจัยกว่าหนึ่งแสนบาท

เงยขึ้นไปดูเอ๊ะมาจากไหนมาจากไหนมาจากที่สูง
เพราะว่าโปรยมาจากกระเช้าที่สูงกว่า

เมตร มันเหมือนมาจากฟ้าจริง
เหมือนเป็นทานที่ได้รับการประทานมาจากฟ้า
จากเทวดานางฟ้าอะไรแบบนี้

บอกเลยนะว่าได้เหมือนกับได้เสริมสิริมงคลเรื่องของหน้าที่
การงานการเงินสุขภาพดีเยี่ยมก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ

กิจกรรมแห่ผ้าห่มพระรอบสระน้ำบริเวณวัดตรงนี้นี่แหละครับ
ก่อนจะนำมาห่มพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยสีขาวขนาดใหญ่
เขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในเมืองคง

มัคคีของคนในชุมชน
จริงงานแบบนี้มีโอกาสนะ
เราอยากจะลองไปร่วมงานอย่างนี้สักทีเหมือนกัน

มีคนถือคล้องไว้นี่โอ้โห ใช่ไหมใช่ไหม

งานนี้เอาปีหน้าผมจองเลย ถ้ามันยังล่วงต่อแล้วก็ เออเอาเอาลองดูคุณชนะ ได้ได้ แข่ง แน่นอน เออ เดี๋ยว ฉันจะลองเชียร์คุณอะ

กีฬาพื้นบ้าน นะคะก็สืบสานกันเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้จักกันแบบนี้จริงครับ